สุโขทัยไหมล่ะเพราะว่าจะพาไปล้วงปองขอโชคกับ
ไอ้ไข่ที่วัดหนองทองแห่งนี้เช่นกัน
โอ้โห ทำเล่นไปวัดหนองทองตอนนี้ดังแล้วนะ
เขาบอกว่ามีถ้ำเศรษฐี เออนี่แหละของดีของเด็ดเลย
แล้วคุณดูบรรยากาศสิคะโอ้โห มีอะไรมากมาย
ให้เราได้กราบไหว้บูชาแล้วก็มีสีแดงเต็มไปหมดเลยนะ
พาไปที่วัดหนองทองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองสุโขทัยค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยมากราบไหว้ขอโชคลาภและล้วงไข่จากหายทองคำนะคะ

ว่ากันว่าเดี๋ยวจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้
อย่างนี้คุณที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านบอก

อย่างคุณป้าอีทอายุเจ็ดสิบปีเล่าให้นักข่าวเราฟังบอกว่า
ที่ผ่านมานี่นะตัวเองได้อ่านข่าวกุมารไอ้ไข่เหนือจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
อ่านข่าวมายังไงไม่รู้ได้เลขมา
ก็เลยนำตัวเลขนี้แหละไปเสี่ยงโชค
ปรากฏว่าหนึ่งเจ็ดสามนี่แหละนำพาความโชคดีมาให้
ก็เลยครั้งนี้กลับมากราบไหว้ขอพรจากกุมารไอ้ไข่เหนืออีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้ไม่อ่านแล้วเป็นการล้วงแล้วกัน
ล้วงไข่จากหายทองคำแล้วได้อะไรรู้ไหมคุณ

ได้อะไรให้คุณผู้ชมนั้นดูเอาเอง
จับตาดูให้เดียวเองเพราะ ว่า มันเป็นสิ่งที่พูดไม่ได้ เอา จับตาดูค่ะ อ้าว
สังเกตต้องจดจำแล้วใครที่กำลังรีดผ้า
ใครที่กำลังทานข้าวอยู่กรุณาวางช้อนแล้วเงยหน้ามาดู
ได้อะไร ก็ก็ตั้งใจดูเอานะ
เล็งแบบไหนก็คิดเอาว่าจะเชื่อคุณป้าแบบไหน
จะเรียงลำดับอย่างไรก็ตามอัธยาศัยนะคะ

เห็นชัดขึ้นไหม ยิ่งจับ

มองไม่เห็นหรอก ไม่เห็นเหรอ

อย่างนั้นคุณก็ทำของคุณไปนั่นแหละนะจนกว่าจะเห็นนะ

จับตาดูต่อมีข่าวน่าสนใจอีกเยอะ